หลายคนก็ฝันกันไปบางคนบอกว่าฝันเห็นงู

ไม่รู้ว่าเจอเนื้อคู่ไหมเพราะว่าเนี่ยเขาเจองู
สุดท้ายต้องลำบากพี่ทหารไปลากงูออกมา

ระทึกไว้เล่าแล้วงูเนี่ยมันคงร้อนแหละครับ

ตกใจสิอย่างนี้
งูแช่ตู้เย็นเหรอคะ
นี่แล้วสุดท้ายต้องลำบากพี่ทหาร
จากค่ายฝึกการรบพิเศษศรีชนอำเภอศรีชนจังหวัดนครศรีธรรมราช ค่ะ
พี่หน่วยฝึกพิเศษเนี่ยนะหน่วยรบพิเศษเนี่ย
เขามีความช่ำชองในการสู้กับเจ้าพวกงูพวกนี้อยู่แล้ว
มีความชำนาญเพราะฉะนั้นก็สามารถมาจับงูนี้ได้
จับงูจงอางครับ
โอ้โหภาษาชาวบ้านคือตัวเคือง

แล้วงูจงอางงูมีพิษนะคะ
ใช่ครับความยาวในสามเมตรกว่า
ดูเจ้าของบ้านก็ยังอายอาย

ดูพี่เสื้อลายเห็นไหมตกอกตกใจ

ทำไงล่ะครับแหมก็ต้องให้เจ้าหน้าที่ให้คุณทหารนี่แหละมาช่วยกัน

บ้านเลขที่เท่าไหร่คุณชนะ
ผมว่าแล้วคุณใบตองต้องถามผม

คุณผู้ชมก็น่าจะอยากรู้เอาบอกหน่อยละกันนะ
บ้านเลขที่ หกสิบสอง หมู่ หก ตำบลเขาน้อยอำเภอสิชล จังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับ
เนี่ยอย่างที่เห็นเอาให้ดูบรรยากาศแบบนี้ด้วยแหละ

เข้าบ้านเลื้อยเข้าไปในตู้เย็นทหารมาจับออกไป
สุดท้ายก็ไปอยู่ที่บ้านเลขที่นี้แหละครับที่บอกไปเมื่อสักครู่
ตอนนี้ก็ปล่อยคืนสู่ธรรมชาติไปเรียบร้อยแล้วนะคะ